ไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดสุรินทร์หน่อยนะคะ
ตำรวจร้อยตำรวจตรีท่านหนึ่งนะคะ

ปรากฏว่าท่านไม่เห็นหรืออย่างไรไม่ทราบนะคะ

ท่านเสียชีวิตค่ะรถฟอร์จูเนอร์เลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นสภาพซากรถแล้วก็ซากศพเนี่ยติดอยู่ด้านในนะคะ

เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเนี่ยเอาเอาศพของท่าน

เละ ค่ะด้านหน้าเนี่ยเละเลยนะคะ เละเลยนะฮะ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนทางหลวงหมายเลขสองเก้าสามเลี่ยงเมือง
ฝั่งตรงข้ามกับตลาดเมืองใหม่ไอคิวตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
ไปชนก๊อปปี้อัดติดอยู่กับท้ายรถบรรทุกหกล้อ
รถบรรทุกหกล้อมีนายทวีศักดิ์อายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับ
ท่านอายุห้าสิบสี่ปีเป็นตำรวจอยู่ที่สพสวายตัวเมืองสุรินทร์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอย่างที่บอกไปนี่ค่ะพอไปถึงปุ๊บ
ต้องรีบใช้อุปกรณ์ตัดทางตัดเหล็กโครงสร้างต่าง

เบื้องต้นจากการสอบถามทราบว่าร้อยตำรวจตรีภัยศาล
ท่านขับรถมาด้วยความเร็วนะเพื่อไปจะเข้าเวร
จะไปเข้าเวรพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ท่านไปพุ่งชนท้ายรถหกล้อขณะที่รถเนี่ยรถหกล้อเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่
ก็เลยคาดว่าท่านอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า

เพราะว่าตอนนั้นรถติดยาวประกอบกับว่าช่วงมืดค่ำด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองสุรินทร์ค่ะก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะประสานญาติมารับศพ
เพื่อนำศพร้อยตำรวจตรีภัยศาลเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะครับ